ท่านผู้ชมครับมีเหตุการณ์เกิดขึ้นที่ชัยภูมินะครับ
มีลูกศิษย์วัดคนหนึ่งนะเป็นผู้ชายเขาหลอนยา
อ๋อยากเหมือนกันนะคะ อ่าแล้วฆ่าเพื่อนที่เป็นเพื่อนรุ่นพ่อนะฮะ
ก่อนจะลากศพโยนทิ้งสระน้ำในวัดเพื่ออำพลางคดี
พอเขาไปเจอศพกันเนี่ยโอ้โหญาติพี่น้องเขาร้องไห้กันนะฮะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อวานนี้นะครับสระน้ำหลังวัดศรีเมืองทอง
ตำบลห้วยยายจิ๋วอำเภอเทพสถิตจังหวัดชายภูมิ
เจียมทานอุทิศอายุห้าสิบแปดปีนะครับเสียชีวิตลักษณะลอยคว่ำหน้าอยู่ในสระน้ำ
เจ้าหน้าที่ก็นำร่างขึ้นมาชนะสูตรนะฮะ เบื้องต้นเนี่ยพบว่าเสียชีวิตจากการขาดอากาศหายใจ
แล้วมีรอยช้ำแถวกราม ซี่โครงหักทะลุทิ้มปอดด้วยนะครับ
คือจากการสอบสวนสืบสวนเนี่ยทำให้ทราบว่าคนก่อเหตุก็คือ
นายอรินชัยเปล่งกระโทกหรือว่าในดู อายุยี่สิบสี่ปีนะครับ
เป็นคนในแถวพื้นที่นั่นแหละนะครับชาวบ้านก็รวมตัวกัน
ช่วยกันจับตัวไว้ได้นะครับ นี่ฮะในสภาพยังดูแบบหลอนๆอยู่เลยเห็นไหมครับ
ก่อนเกิดเหตุ ผู้ตายก็คือในเจียมเนี่ย
อยู่ในดู่คนก่อเหตุเดินมาเนี่ยมาขอบุหรี่สูบ
คือทางลุงเจียมแกก็อาจจะรำคาญแกก็เลยต่อว่าไป
ทำให้ในดู่ไม่พอใจนะครับ
แล้วก็ชกนะฮะจนลุงเจียมแกสลบไปโดนชกที่ท้อง
แล้วในดู่นี่คือลากลุงเจียมเนี่ยโยนทิ้งบ่อน้ำนะครับ

แล้วก็มีชาวบ้านมาเจอ พอชาวบ้านมาเห็นในดูเนี่ย
รีบขี่จักรยานยนต์หนีนะครับหลบไปอยู่ที่โรงเรียนแถวจุดเกิดเหตุ
ชาวบ้านเขาเห็นแล้วล่ะนะเขาก็ตามไปแล้วก็จับตัวไว้ได้

พฤติกรรมของคนก่อเหตุนะฮะคือในดูเนี่ยเขาเป็นคนที่ชอบก่อเหตุ
ชอบใช้ความรุนแรง แล้วก็เสพยาเสพติดคาดว่าเมื่อวานนี้น่าจะ เสพยาเสพติด
แล้วก็หลอนนะครับก็เลยก่อเหตุนะฮะ วันนี้ตินะครับ
ก็ไปตามความคืบหน้าที่สพเทพสถิตก่อน
ต้องหาเพื่อสอบปากคำเพิ่มเติม นี่ตัวในดูนะเขาบอกว่าเมื่อวานนี้เขานั่งจุดพลุอยู่แถวริมสระน้ำ
ลุงเจียมแกเดินมา เอาเท้ามาถีบกลางหลังเขาก่อนเขาเลยโมโหก็เลยชกเข้าปลายคางลุงเจียมไปทีนึง
ลุงเจียมก็สลบไปเลย จากนั้นเขาเห็นลุงเจียมเนี่ยคลานลงไปในบ่อน้ำเอง
แล้วเขาก็เลยเดินหนีออกมา แล้วอยู่ก็มาถูกจับตัว อันนี้คำกล่าวอ้างของคนก่อเหตุนะฮะ
ต้องให้ความให้ความเป็นธรรมลุงเจียมแกด้วยแกชี้แจงอะไรไม่ได้แล้ว
ตัวของในดูเนี่ยเขาบอกว่าที่ผ่านมาเขาเคยถูกลุงเจียมด่าเขา
ก็เลยแค้นฝังใจมาตลอดด่าบุปการีด้วยนะพอเมื่อวานนี้มาถูกถีบก็โมโห
แต่ยืนยันว่าตัวเขาเนี่ยปกติดีไม่ได้มีการป่วยหรือว่าหลอนอะไรทั้งสิ้น

ก่อเหตุถึงขั้นฆ่าคนตายได้ ยอมรับว่าน้องชายป่วยนะเป็นโรคลมชัก มีอาการทางจิตประสาท เคยพาไปรักษาแต่ละ
หลังไม่ยอมกินยาอาการเลยกำเริบ โดยเฉพาะเวลาไปเสพ
ยาเสพติดหรือว่ากินเหล้านี่จะกำเริบหนักมาก
เราไปที่จุดเกิดเหตุนะครับยังมีร่องรอยของคราบเลือดนะครับ
มีรองเท้าแตะแล้วก็ซองยาเส้นของลุงเจียม
ตกอยู่ที่พื้นย่าแถวริมสะน้ำ
มีคนที่เห็นเหตุการณ์นะฮะเป็นเด็กวัดแถวนั้นแหละครับ
แต่เป็นคุณลุงแล้วนะแกบอกแกทำงานอยู่หลังกุฏิ
อยู่อยู่ได้ยินเสียงเหมือนแบบคนทุบอะไรเสียงดังตุ๊บตุ๊บนี่ฮะ
ก็เลยเงยหน้าขึ้นไปดูเห็นในดูเนี่ยกำลังกระทืบลุงเจียมเลยนะฮะ
ไม่ใช่แค่ชกนะกระทืบเลยนะครับ
กระทืบที่ท้องด้วยจนลุงเจียมแกนอนหมดสติ
จากนั้นในดูก็ไปจับขาสองข้างลุงเจียม
ลากไปโยนทิ้งน้ำก่อนจะขี่จักรยานยนต์หนีไป
ตัวในดูกับลุงเจียมเนี่ยเป็นเด็กวัดทั้งคู่มาช่วยงานวัดประจำ
แต่ระยะหลังทั้งสองคนไม่ค่อยถูกกันมีปากเสียงกันบ่อย
ลงลากลงไปลากลงไปนั่นครับบ่อนั่นครับบ่อนั่นแหละป่าลากลากลงไปเลยครับ

เวลาผมเรียกไปเทปูนก็ตาขวางอยู่ครับ

ตอนนี้ญาติก็รับศพมาตั้งบำเพ็ญกุศลที่บ้านของน้องสาวนะฮะ
น้องสาวบอกว่าโกรธแค้นในดูมากที่มาทำพี่ชายแบบนี้
พี่ชายเคยมีภรรยาแต่เลิกไปแล้วนะตอนนี้อยู่ตัวคนเดียว
ก็ไปใช้ชีวิตกินนอนอยู่ที่วัดเป็นเด็กวัด
ตัวในดูปกติแล้วชอบมีอาการแบบตาขวาง
บางทีชอบถือไม้ถือเหล็กเดินไปเดินมา

เคยทำร้ายแม่แท้ตัวเองจนขาหักมาแล้ว
จนแม่ในดูเนี่ยต้องหนีไปอยู่ที่อื่น เขาแม่เขาเขาไม่รู้ มันผิดอยู่ที่ลูกมัน ฉัน
ไม่แค้นคือพ่อแม่พี่น้องเขาไม่รู้มันเป็นแต่ไอ้ตัวนี้ เป็นเป็นเองพ่อแม่เขาไม่รู้เพราะว่าพ่อแม่เขาสอนมาเขาก็เขาก็สอนอยากให้ลูกได้ดีแต่เขาไม่ฟัง เราไม่แค้น มันเป็นเอง
พี่น้องเขาพ่อแม่เขาเราไม่แค้น แกแกเนี่ยเราบอกตรงว่าอยากเอาแบบให้มันออกอะ แล้วกับดูเราอยาก
หลานของลุงเจียมบอกว่าต้องการให้ตำรวจดำเนินคดีกับในดู่
ผู้ก่อเหตุให้ถึงที่สุดนะครับ
และขอเรียกร้อง ให้คนก่อเหตุเนี่ย
หรือว่าครอบครัว มาจัดการมาชดใช้เยียวยา
แล้วก็จัดงานศพให้กับลุงเจียมด้วย
เพราะทางครอบครัวฐานะยากจน
นี่อาจจะต้องไปกู้หนี้ยืมสินเพื่อมาจัดงานศพให้ลุงเจียม
ส่วนเรื่องทางคดีนะครับตำรวจแจ้งข้อหาในดู่คือ
ฆ่าผู้อื่นตายโดยเจตนานะครับ
ส่วนข้อหาเรื่องการเคลื่อนย้ายการทำลายการอำพลางศพ
เดี๋ยวต้องรอผลชนะสูตรศพก่อนนะครับว่า
เจียมแกเสียชีวิตก่อนถูกโยนทิ้งน้ำ
หรือเสียชีวิตหลังจากถูกนำไปทิ้งน้ำแล้ว
เบื้องต้นนะครับผลตรวจปัสสาวะของในดู
ปัสสาวะสีม่วง เสพยาเสพติด
ก็ถูกแจ้งข้อหาเสพยาเสพติดเพิ่มอีกหนึ่งข้อหา
แล้วตอนนักข่าวไปสัมภาษณ์บอกโอ้ไม่ได้เสพยงเสพยา